ไปที่นครพนมครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านเขาร้องเรียนว่ามีแม่ชีคนหนึ่ง
อ้างตัวว่าเป็นขั้นอรหันต์แล้ว

แต่มีพฤติกรรมชักชวนให้ร่วมจองกองบุญ
ให้ทำบุญก็จะได้รับทองคำไปหนึ่งสลึง
จนมีหลายคนหลงเชื่อความเสียหาย

แล้วฮะ มีคนเอาเงินมาให้ห้าหมื่นบายสีทำพิธีซะ ยานเราให้ มีเศรษฐีมาหา
ห้าหมื่นบาทของอยู่ นี่จำไว้นะ สายใดก็แล้วแต่จำไว้
มีหนวดอยู่คนหนึ่งพิมพาตรงนั้นพิมพาทำของใส่หมดเลย
ไม่ต้องถามใครเทพทั้งหมดเลขเก้าเก้าตัวร้าน
พระองค์ก็เมอะมากกว่านั้นอีกสรีระอีกทีก็มีนี่สรีระที่

พระพรหมพระพรหมพระ
เจ้า พระอรเจ้า พระอรเจ้า พระเยซูเจ้าฮรมหาสกบรมหาสกมหามหารมหา ดีดหัวระเบิดยานพุทธะให้
โอ้ อึ้งเลยฮะ
แม่ชีท่านกวาดมาทุกศาสนาเลยนะฮะ

เป็นคลิปขณะที่แม่ชีคนนี้นะ

จนสำเร็จเป็นพระอารหันต์

จนบางครั้งคุณผู้ชมฟังรู้เรื่องไหมครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบจนทราบว่า

สถานปฏิบัติวิปัสนา

นุ่งห่มผ้าสีแดงคล้ายกับ
จีวอนสีกรักหรือว่าสีแก่นขนุน

แล้วเรียกตัวเองว่า
เป็นพระยาธรรมิกราช

ครับคุณผู้ชมครับติดป้ายบอกว่า

ด้านหน้าเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีรูปปั้นพระพุทธเจ้า

อัคระสาวกนับร้อยองค์

จากนั้นผู้หญิงคนหนึ่งโกนผมนะฮะ
นุ่งชุดสีขาวนะครับ

ที่อ้างตัวว่าเป็นพระยาธรรมิกราช

คนที่อยู่ในชุดขาวนี้

แม่ชีห่มแดงคนดังกล่าวเป็นพระอริยะ

ที่ลงมาแสดงธรรมให้กับพระสงฆ์

ยังไม่มีบุญพอที่จะเข้าฟังธรรมเลย

พระสงฆ์ มีพระภิกษุหนึ่งรูป

สำนักปฏิบัติวิปัสนา

ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ได้สามปีแล้วครับ
นี่ฮะนักข่าวของเราพิติก่อติดเลย

ไม่ต้องหาคำตอบว่าเธอเป็นใคร

ขณะที่ชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนบอกว่า

มีพฤติกรรมพฤติการช่อโกง

จองกองบุญหากใครจอง

หนึ่งสลึงคล้ายกับแชร์ลูกโซ่ครับ

ผู้เสียหายซึ่งเป็นข้าราชการครูบอกว่า

ลูกศิษย์ของแม่ชีห่มแดงเพราะนางเพลินเนี่ยนะฮะสนิทกับแม่ยาย
จากนั้นนางเพลินเนี่ยได้ถือพานใส่ทองรูปภัณฑ์มาหาแม่ยายที่บ้าน
ชวนให้ร่วมทำบุญเรียกว่ากองบุญอภินิหาร
หรือว่ากองผ้าป่าทองคำกองละ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
โอนเงินทำบุญแล้วจะได้รับทองคำหนึ่งสลึง
พอแม่ยายนำทองไปขายปรากฏว่าขายได้หกพันบาทครับคุณผู้ชม
ต่อมานางเพลินเนี่ยก็นำกองผ้าป่ามาให้ภรรยาของในตั้ม
ร่วมทำบุญอีกสี่กองได้ทองมาสี่สลึงคราวนี้
เมื่อเอาทองไปขายก็ได้เงินมา สองหมื่นสี่พัน บาทจริงๆ
กระทั่งต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ทยอยซื้อกองผ้าป่าอีกจำนวนมากเพราะว่ามีโปรโมชั่นนะฮะ
รวมแล้วซื้อกองผ้าป่าไปทั้งสิ้นแปดสิบกองรวมเป็นเงินกว่า สองแสนสามหมื่น บาทครับ
โดยนางเพลินเนี่ยอ้างแบบนี้บอกว่า
แม่ชีมีเงินจำนวนมากตั้งเป็นกองบุญช่วยเหลือชาวบ้านสามกอง
คือกองบุญองค์ปฐมสมเด็จสมณโคดม
กองบุญหลวงปู่เทพโลกอุดร และกองบุญพญาธรรมิกราชครับคุณผู้ชม
ในตั้มเริ่มเห็นความผิดปกติแล้วจึงทวงเงินคืนจากแม่ชี
แต่แม่ชีบอกว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่ระหว่างตรวจชะตามนุษย์นะ
ยังไม่สามารถจ่ายเงินคืนให้ได้นายตั้มจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจนะครับ
เพราะยังมีภรรยาแล้วก็ญาติญาติที่ในตั้มบอกว่าเสียรู้สูญเงินให้แม่ชีกว่าหกแสนบาทครับ
นอกจากนี้ยังมีผู้เสียหายรายอื่นนะครับทวงเงินจากนางเพลินก็ถูกบ่ายเบี่ยงมาตลอด
แถมระยะหลังมีการข่มขู่อ้างว่าพระยาธรรมิกราชเนี่ยนะ
จะมาเอาชีวิตชาวบ้านเป็นร้อยคนเป็นร้อยชีวิตถ้าใครไปแจ้งความดำเนินคดี
ขณะที่ในอำเภอเมืองนครพนมก็พากำนันผู้ใหญ่บ้านครับลงพื้นที่สถานปฏิบัติวิปัสสนา
เพื่อแจ้งให้พระภิกษุรูปนี้เตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆทั้งใบสุทธิพระโฉนดที่ดิน
ไว้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็เตรียมจะเข้าตรวจค้น ขณะที่ตำรวจสืบสวนจังหวัดนครพนมนะครับ
ก็ควบคุมตัว แม่ชีการ์ตูนผู้ร่วมขบวนการแม่ชีห่มแดงไปสอบปากคำที่สภ.กุตะไก้นะฮะ
ส่วนแม่ชีอีกคนนะครับส่งตัวไปที่สพท่าอุเทน ที่มีผู้เสียหายไปแจ้งความไว้ที่ท้องที่นั้นฮะ